ส่วนฟุตบอลไทยลีกเมื่อวานนี้นะครับก็มีเกมที่น่าสนใจทาง
โดยเกมนี้ทางเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสยิงหนึ่งลูกก็ทำให้
ขึ้นไปเป็นดาวสันโวตลอดการของไทยลีกแล้วนะครับ
จังหวะนี้ครับ เป็นธิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่ยิงเข้าไป
ดาบสามด้วยนะครับของทางชนานันท์แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้
นาทีที่สี่สิบเก้าครับเอกชัยสำเรย์เปิดลูกเตะมุม
สกัดไม่ขาดนะครับโดนอาทิตย์ บุตรจินดาจักรยานอากาศเข้าไปนะครับ
โปลิสเทโรก็ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสอง
ก่อนที่นาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับเฮเบอร์ตี้ซัดลูกนี้ครับ

แล้วก็เป็นประตูที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าของเฮเบอร์ตี้ในไทยลีกนะครับ
ก็แซงหน้าเคลตันซินวาขึ้นไปเป็นดาวซันโวตลอดกาลของไทยลีกได้สำเร็จนะครับ
ก่อนที่นาทีที่เก้าสิบสี่ครับจังหวะนี้รุ่งรัฐถูกทำฟาวในกรอบเขตโทษนะครับ
อันนี้คาเตอร์นะครับที่รับหน้าที่สังหารเข้าไป
เป็นประตูปิดท้ายให้แบงคอกบุกมาชนะเทโล สี่ต่อหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบหก แต้ม
อยู่อันดับสามโอกาสคว้าสิทธิ์ลุย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก สองพันยี่สิบสาม ก็สดใสเลยทีเดียวนะครับ
ไปดูอันดับดาวซัลโวตลอดกาลของไทยลีกนะครับ แน่นอนครับว่าเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประตูนะครับ
แซงหน้าเคลตันซินวาไปแล้วที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ประตู
ส่วนอันดับสามนะครับเป็นทางด้านเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ประตู
แล้วก็อันดับสี่ครับดาแกนบอสโควิชที่หนึ่งร้อยสิบแปดประตูครับ
ก็ทีมอันดับสิบสองเปิดบ้านพบกับการท่าเรือทีมอันดับแปดนะครับ
นาทีที่สามสิบเอ็ดราชบุรีขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์
จังหวะที่ธนบูลส่งคืนให้กวิน
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกวินทำบอลเข้าประตูตัวเองไปนะครับ

จากนั้นนาทีที่ สามสิบเก้า ครับ ราชบุรีก็ทิ้งห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ
นาทีที่ สี่สิบห้าบวกสามครับการท่าเรือก็มาได้จุดโทษบ้างนะครับ
แล้วก็จังหวะนี้วิลเลียน ไปโดนใบแดงด้วยนะครับ
ที่ยิงให้การท่าเรือไล่ขึ้นมาหนึ่งต่อสอง
ครึ่งหลังนาทีหกสิบเก้านะครับราชบุรีก็ทิ้งเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
สิทธิโชคกันหนูตัวสำรองที่ยิงเข้าไป
แม้ว่านาทีที่ เก้าสิบ การท่าเรือจะไล่ขึ้นมานะครับ

จบเกมราชบุรีเปิดบ้านเอาชนะสามต่อสองมีเพิ่มเป็นสาม
คะแนนมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นห้าแต้มนะครับ
ขณะที่การท่าเรือแพ้เกมเยือน
หกนัดติดต่อกันยังอยู่อันดับแปดต่อไปนะครับ
ส่วนผลเมื่อวานก็ยังมีคู่เมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
ก็ชนะเชียงใหม่ยูเนเต็ดที่ตกชั้นไปแล้ว สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
ส่วนวันนี้ครับเกมไทยลีกที่น่าสนใจก็แน่นอนนะครับอยู่ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นจะบุกไปเยือนหนองบัวพิชญา เอฟซี อันดับเจ็ดนะครับในเวลาหกโมงครึ่งก็เป็นดาร์บี้แมตช์อีสานนะครับความพร้อมของเจ้าบ้าน
ความพร้อมเกมนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนนะครับ
แกนหลักก็จะเป็นเลอสันเทียมราชบาลอสทาเดลี่แล้วก็แฮมิลตันซัวเรส
ที่ยิงไปแล้ว สิบหก ประตูนะครับนำเป็นดาวซันโวสูงสุดไทยลีกในเวลานี้
คว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่เจ็ดมาแล้วสามนัดแล้วนะครับนัดนี้ก็คงต้องเน้นแล้ว
เกมนี้ก็จะไม่มีสุประชัยใจเด็ดที่เจ็บนะครับรวมถึงจนทานโบลิงกิด้วย
ส่วนรัตนากรใหม่คามิติดโทษแบนนอกนั้นอยู่กันครบนะครับ
นำโดยนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม สุโชคสารชาติธีรทรบุญมาทัน แล้วก็สุพนัทเหมือนตานะครับ
ทั้งสองทีมเคยพบกันมาแล้ว สาม นัดนะครับ เป็นบุรีรัมย์นั้นชนะ สอง เสมอ
ยังไม่เคยแพ้ให้กับหนองบัวแม้แต่เกมเดียวเลยนะครับ
หากเกมนี้บุรีรัมย์ชนะก็จะคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่เจ็ด
อันดับสิบสามนะครับเวลาสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที

แล้วก็เกมนี้ยังไม่หมดโอกาสในการป้องกันแชมป์นะครับ
เพราะว่าต้องรอดูนัดกับบุรีรำด้วย
ความพร้อมเกมนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดทดมานะครับ
คาดว่าจะยึดแกนหลักชุดเดิมก็นำโดยสหรัฐอยู่เย็นธีรศิลป์แดงดา
อิกซานฟานดี้ที่เพิ่งยิงคนเดียวสี่ประตูในเกมล่าสุดนะครับ
ส่วนนครราชสีมาครับเกมล่าสุดบุกแพ้ให้กับการท่าเรือสามต่อสองนะครับ
ชนะใครมาสี่นัดติดต่อกันแล้วก็ยังต้องลุ้นหนีตกชั้นต่อไปนะครับ
เนื่องจากมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นอย่างสุพรรณบุรีเอฟซีทีมอันดับ สิบสี่ เพียงแค่ สอง คะแนนนะครับ
โดยเกมนี้ผู้เล่นตัวหลักก็จะนำโดยเฉลิมพงศ์เกิดแก้วอมาดูออตาล่าคาวาเม่
แล้วก็เป็นตัวความหวังสูงสุดที่จะต้องทำประตูให้ได้ในเกมนี้ด้วยนะครับ
ส่วนโปรแกรมคู่อื่นในวันนี้นะครับ ชลบุรี เอฟ ซี นะครับ
พบกับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี เชียงรายยูไนเต็ดพบสุพรรณบุรี เอฟ ซี นะครับ
ทั้งสองคู่ก็แข่งขันเวลาหกโมงนะครับ